คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวความลับของอึ้งอ่าง

เขาว่ากันว่าอึงอ่างเนี่ยมันสามารถขุดดินได้ลึก
ลึกถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยนะ

สงสัยไหมครับว่าทำไมอึ่งอ่างถึงฝังตัวเอง
เพื่อจำศีลได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
เพราะนี่ครับ มีครีบแบบนี้
ทำหน้าที่เป็นเหมือนเสียมเป็นเหมือนพลัวนะครับ
เพื่อที่จะถอยหลังขุดลงไปให้ลึกเพื่อจำศีลครับ

ทำเล่นไปคือถ้าปล่อยไปนานแล้วก็
นี่อันนี้แค่เริ่มเติมเริ่มต้นเริ่มต้น

ใช่แต่ถ้าปล่อยไปนานมันลงไปได้ลึกกว่านี้อีกนะ

มันเหมือนกับว่าทำหน้าที่เหมือนเป็นเสียมหรือว่าพลั่ว

ไม่เคยสังเกตขาคิดว่ามันเหมือนกบทั่วไป

โอ้โหเอาเอาคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามันสามารถ อุ้ยดูดิ
มุดลงไปได้ลึกขนาดนี้เลยแล้วมันเนี่ยอึงอ่างมันต้องหาที่
มันมีความชุ่มชื้นตลอดเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วมันบอกว่ายังไงรู้ไหม ใช่

น้อนเนี่ยน้อนอึ่งอ่างเนี่ยอาจจะตายได้นะมันบอกมันหายใจไม่ได้
ชุ่มชื้นชอบที่มีความชุ่มชื้นเฉอะแฉะ